ทีนี้มาตามหาเจ้าวิจิตรกันหน่อยนะคะ

เขาบอกว่าเจอมันเห็นจัดเลย
แต่ตอนนี้วิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหน
เสือวิจิตรโอ้พูดเหมือนตามล่าโจรเลยนะ
โจรสมัยก่อนเราเรียกเสือไงเสือบุ๊กเสือบุ๊กอย่างนี้เสือวิจิตร
แต่นี่เป็นเสือจริงนะคะและตามมาสี่วันแล้วด้วยนะคะ
นี่คือหน้าตาของเจ้าวิจิตรเป็นเสือโครงหนุ่มด้วย
เพราะว่าเขาอายุสี่ปีค่ะปกติแล้วอยู่ที่ป่าห้วยขาแข้ง
เขาเดินออกนอกพื้นที่ผืนป่าฝั่งตะวันตกของอุทยานแห่งชาติแม่วง
ตั้งแต่ช่วงเย็น ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
พบว่าเจ้าวิจิตรเดินออกจากตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
ไปที่ตำบลบางมะค่าอำเภอขานุวรรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร
และก่อนที่จะมีชาวไร่ค่ะพบรอยเท้าเสือ
เดินวนเวียนใกล้คอกแพะในอำเภอขานุวรรลักษบุรีนี่แหละ
ห่างจากจุดชุมชนน้อยมากค่ะห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ใช่ฮะชาวบ้านเขาก็กลัวเลยนะฮะรอยเท้าเสือรอยเบล่มเลยนะครับ
นอกจากนี้มีคนเห็นเจ้าวิจิตรเนี่ยจะด้วยเป็นแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ
ชื่อว่านางเดือนแสงวิชัยนางเดือนเนี่ยบอกว่า
ขณะที่ขายผลไม้อยู่ข้างทางยืนอยู่คนเดียวตอนนั้นน่ะ
เห็นเสือโครงตัวใหญ่เลยสูงขนาดหน้าอก
เดินข้ามถนนด้วยความเร็วโอ้โห
ร้านขายของอยู่ก็ต้องทิ้งค่ะบอกว่าไม่เอาอะไรแล้ว
แต่ทีนี้วิ่งไปที่หลวงพ่อโตพระพุทธรูปที่วัดบ่อหิน

บอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเสือโครงตัวจริงแบบนี้
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
หนีไปนู่นเลยเดินไปนู่นแล้วผู้ใหญ่ก็ขับรถมาผู้ใหญ่ก็ถามว่าจะไปไหน
บอกก็หนีเสือสิว่าอย่างนี้แบบตัวใหญ่มากเลยอะทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย ไม่ไม่ได้ถ่ายไม่ต้อง ตัวใหญ่แล้วได้ถ่ายรูปอะไรไว้บ้างไหม ทำไมไม่ถ่ายอะครับ ไม่ถ่ายกลัวอย่างเดียว กลัวขนาดไหนครับเนี่ยตอนเห็นน่ะ โอ้โหบอกเลยว่า ขาก็สั่นตัวก็สั่นแต่ก็นึกไว้ก่อนว่าไป
โอ้โหนักข่าวของเราไปถามป้าถ่ายรูปไว้บ้างเปล่า
บอกโอ้โหฉันก็กลัวอยู่อย่างนี้แล้วฉันจะไปถ่ายได้ยังไง
เอาแค่ตัวเองให้รอดก่อนภาพคงไม่ได้ถ่ายอะค่ะ
เสือจริงก็เพิ่งเคยเห็นกับตาตอนนี้แหละ
แล้วมันไม่ได้อยู่ในกรงไงมันออกมาแบบนี้เลย
โอ้โหป้าเนี่ยโอ้โหใจหล่นไปที่ตะตุ่มเลย
วิ่งไปไหว้พระขอพรขอให้ท่านช่วยหน่อย
ค่ะและลักษณะเดินข้ามถนนคือเดินจากฝั่งนู้น
เดินมาหาร้านป้าค่ะป้าก็คงอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ครับทีนี้ก็ร้อนถึงผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนก็ประกาศผ่านหอกระจายเสียงเลย
บอกว่าพวกเราลูกบ้านหมู่เราทุกคน
ต้องระวังกันหน่อยนะระมัดระวังคนในครอบครัว

กลางค่ำกลางคืนขอให้อยู่ในบ้าน
ห้ามออกจากบ้านไปไหนเด็ดขาด
เพราะตอนนี้เสือวิจิตรมันเพ่นพ่านอยู่
เป็นเสือจริงนะคะไม่ใช่โจรนะคะ
เอาทีนี้นายงามพลเลิศดุลเป็นผู้ช่วย

ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
วิจิตรยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่
ไม่ได้รับรายงานการจู่โจมการถูกทำร้าย
คาดว่าน่าจะเป็นการสำรวจพื้นที่
เพื่อหาที่อยู่ใหม่และการเตรียมหาคู่ของเจ้าวิจิตร
ถ้าชาวบ้านเห็นอย่าทำร้ายเขานะ
อย่าไปยิงเขานะให้ส่งเสียงดัง
ดังหรือหาอะไรมาเคาะให้มันดัง

ไม่ทันแล้วเมื่อกี้ป้าคนเมื่อกี้บอกว่าโอ้ฉันไม่รู้ก่อน

ฉันจะส่งเสียงออกมาฉันยังไม่กล้าเลยฉันต้องเงียบ